สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
จับตาเตือนภัยวันนี้ใครที่จะวางแผนเดินทางในช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงนี้ฟังดีๆนะครับ
เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั่วไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างแน่นอนครับ
เรื่องของลมหนาวหลายคนวางแผนไปเที่ยวภาคเหนือเตรียมตัวกันดีๆเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปได้สัมผัสลมหนาวสมใจแน่นอนครับ
ก่อนหน้านี้มีปัจจัยอย่างหนึ่งก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
ดึงทั้งกลุ่มก้อนเมฆดึงทั้งกลุ่มฝนออกไปหมดท้องฟ้าโปร่งแดดแรงเลยทีเดียว
ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราก็คือลมนั้นจะมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับ
จากก่อนหน้านี้ถูกดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวที่นี้จะแผ่เข้ามาปกคลุมแล้วก็เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงนะครับ
สังเกตจากสีของกระแสลมนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดงตามลำดับนั่นก็หมายความว่ากำลังแรงเลยทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับกระแสลมดังกล่าวนี้ก็จะหอบเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมีการแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องโดยมีการคาดการณ์นะครับว่าจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมในเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงวันศุกร์นี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับจะสังเกตว่าในช่วง

ศุกร์ต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธนั้น สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของคลื่นแล้วก็เรื่องของฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยพื้นที่ภาคใต้ครับต้องระวังครับ เก้าถึงสิบห้า ฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักในบางพื้นที่
ส่วนเรื่องของคลื่นนั้นมีการคาดการณ์นะครับว่า สิบถึงสิบสอง ครับ
อ่าวไทยตอนกลางถึงตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ใครที่จะออกเรือฟังดีนะครับสิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบหก
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
นี่คือเรื่องราวที่ต้องมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้นะครับ
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครจะวางแผนท่องเที่ยวที่ไหนวางแผนกันดีครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ